แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นในวันนี้

คุณผู้ชมก็สามารถจะแชร์ข้อความส่งมาได้ทางไลน์นะครับว่า
รับรู้ได้ไหมจากแรงแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น เจ็ดจุดศูนย์ ในพม่า
พื้นที่คุณผู้ชมที่อาศัยอยู่รับรู้ได้หรือเปล่า

เขาพูดกันถึงเรื่องนี้อย่างมากครับคุณผู้ชม

ช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายต่อหลายคน
ก็พูดถึงเรื่องแผ่นดินไหวจำนวนมาก

ตามมาด้วยอันดับที่สองก็คือแฮชแท็กแผ่นดินไหว
นอกจากนี้ครับยังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายราย
โพสต์คลิปขณะที่เกิดแผ่นดินไหวบนตึกสูงในหลายพื้นที่นะครับ
นี่ครับที่แรกไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
นี่คือสำนักงานใหญ่ไทยรัฐชั้น สิบเอ็ด

สามารถรับรู้แรงสั่นสะเทือนจนโคมไฟเนี่ยก็แกว่งไปมานะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่รับรู้ได้ในที่แรกนะครับ
ไปต่อกันอีกหนึ่งพื้นที่ครับ จากผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อว่าอริสโตเติลที่ แปด
บอกว่าคลิปนี้ถ่ายได้จากชั้น สิบเอ็ด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ก็จะเห็นนะครับโคมไฟครับคุณผู้ชม
แกว่งไปมารับรู้ถึงแรงสั่นไหวเช่นเดียวกัน
ลองไปดูเหตุการณ์ชัดๆไปฟังเสียงบรรยากาศชัดๆครับ
ไปดูกันต่อนะครับ คลิปนี้จากผู้ใช้ทวิตเตอร์เช่นเดียวกัน
และอีกคลิปหนึ่งที่ถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยถ่ายได้ที่ชั้น สิบแปด อาคารเดียวกัน
เป็นมูลี่ครับก็แกว่งไปมาในช่วงที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเช่นเดียวกันครับ
ส่วนผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่ามิมิโพสต์คลิปโคมไฟสีขาวนะครับโยกไปโยกมาคลอนไปคลอนมา
ถ่ายได้จากอาคารไทยสมุทรชั้น ยี่สิบ บริเวณย่านสีลมครับ
และปิดท้ายกันที่คลิปนี้นะครับจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่าเฮียโน่
โพสต์ข้อความว่าตกใจมากนี่อยู่ชั้นสิบย่านสาทรโคมไฟเนี่ยไหวมากนะครับ
ซึ่งคลิปนี้มีผู้รีทวิตไปแล้วถึง สามพัน ครั้งด้วยกัน นี่ก็คือการรวบรวมกระแสจากโซเชียล
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น แล้วก็บางท่านรับรู้ แรงสั่นสะเทือนด้วยมึนหัว ค่ะ ค่
คุณผู้ชมเนี่ยส่งข้อความมาทาง ไลน์ดิฉันนั่งอ่านดูนะคะก็มีหลายข้อความที่ส่งมาบอกถึงการรับรู้แรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว ครับ
บอกว่าอาคารซิโนไทยอโศก บอกว่าอยู่ชั้น ยี่สิบเก้า รับ รู้แรงสั่นสะเทือนครับ ก็รับรู้ เหมือนกัน
คุณผู้ชมยังส่งมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าในรอบประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมคลิกเข้าไปดูในไทยรัฐออนไลน์เกิดขึ้นหลายที่นะครับ
เปรูอาเจนติน่าออสเตรเลียอิตาลีรวมกระทั่งล่าสุดที่พม่า
ดังนั้นอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยเอาตัวรอดอย่างไรให้ได้
กับสถานการณ์ที่ไม่มีความแน่นอนแบบนี้ต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด